มีผู้ชายคนนึงเขาขับรถกระบะไปกับแฟนสาวแล้วก็แม่
ปรากฏว่ามีรถเก่งคันหนึ่งออกมาจากปั๊มน้ำมัน
ออกมาแล้วก็พุ่งปาดหน้าไปเลย
หลังจากนั้นคนขับรถเก่งจอดรถแล้วลงมาต่อว่ารถกระบะค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ค่ะ ก็ไม่เห็นลูกกันเลย ผมชื่อชัยชนะศิลติจิรนันท์ครับเป็นอาจารย์พิเศษ

แต่กลายเป็นว่าคนที่อยู่ในรถเก๋งลงมาต่อว่ารถกระบะก็เพราะว่ารถกระบะเขาบีบแตร
เพราะคุณพุ่งออกมาเลยแล้วก็มาปาดหน้าเขาแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นอาจารย์

คือทำทำทีเหมือนว่าจะพูดจาดีดีในตอนแรกแต่ว่าดูจากท่าทางแล้วนี่ไม่เบานะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะเผ็ดร้อนนะคะ
คือคนที่นั่งอยู่ในรถกระบะเนี่ยนะคะคือผู้ชายเขาเป็นคนขับ
มีแฟนสาวนั่งมาด้วยแล้วก็มีแม่ด้วยนะคะ

มาไม่เปิดไฟเลี้ยวครับ ผมจะเลี้ยวก็ไม่เลยเลี้ยว ก็ก็ชนก็ชน ถ้างั้นถ้าใช้คำว่าโง่ๆงั้นลงมาครับ

โอ้ยเขาลอกขึ้นไปจะไปเพลจ้ะมันจะสายค่ะ

นั่นแม่มันครับเออ สิ่งที่ดี
เอาให้เต็มแน่นอนครับแน่นอนครับ นี่ค่ะก็ลักษณะคล้ายๆกับ
ยียวนอะไรแบบนี้ค่ะมันก็ สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิด
การทะเลาะกันรุนแรงมากยิ่งขึ้น คือคนที่เห็นคลิป ครับ
นี้ก็ค่อนข้างจะตำหนิไปที่คนที่ขับรถเก๋งป้ายแดงอะนะคะที่อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์อะนะคะ
แต่หลายคนก็มองว่าเราเห็นภาพแค่มุมนี้มุมเดียว
เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เหรียญมีสองด้านก็ต้องดูข้อมูลแบบให้รอบด้านด้วย
เราก็เลยตรวจสอบให้นะคะคนที่โพสต์คลิปชื่อนายบุญส่งป้อมทะเลอายุยี่สิบหกปี
ทำงานอยู่บริษัทขนส่งแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้า
ขับรถกระบะไปพร้อมกับแม่และแฟนไปบนถนนมิตรภาพ
ขนานขาเข้าเมืองนครราชศรีมาคือจะพาแม่ไปทำบุญ
กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย
ฮอนด้าป้ายแดงสีขาวอะค่ะ
คือพุ่งออกมาเลยจากปั๊มปตทสาขาโคกรวด
เขตเทศบาลนครก็ไม่มีการให้สัญญาณไฟอะไร

รถกระบะเขาก็เลยบีบแตร่ใส่
อนด้าหยุดรถเปิดประตูรถแล้วเดินลงมา
แล้วก็ตามที่เห็นในคลิปอ้างตัวว่าเป็นอาจารย์สอนพิเศษ
แล้วก็พูดจาในลักษณะยียวนประมาณนึงอะนะคะ
แต่ก็จากในคลิปล่ะค่ะไม่ได้มีการลงไม้ลงมืออะไรกัน
ถึงแม้ว่าคนขับรถฮอนด้าป้ายแดงจะลงมาในลักษณะยียวนและท้าทายก็ตามนะคะ

ไม่ไปแบบตอบโต้อะไรด้วยดีกว่า

จากนั้นก็แยกย้ายกันไปต่างคนก็ไปทำธุระกันต่อ
แต่ในใจคนขับรถกระบะเขาก็กังวลไง
ว่าเอ๊ะแล้วรถเก๋งป้ายแดงจะขับตามมาอีกไหม

คือในมุมของคนที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่า
เกิดเหตุก็คือถูกตัดหน้าแล้วไปบีบแร่ใส่เขา

แต่ว่า คนที่เป็นอาจารย์เสื้อน้ำตาล

บอกชื่อนามสกุลเราก็พยายามโทรติดต่อไปแล้ว

เผื่ออยากจะชี้แจงเพิ่มเติมอะไรก็ลองติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ
แต่เขาโพสต์ของเขาล่าสุดบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้
ใช่ใช่แต่เราติดต่อเขาไม่ได้ตอนนี้นะคะ